ขอต้อนรับคุณลิลลา
สวัสดีค่ะ
เป็นนางแบบรับถ่ายแบบด้วย

เบาสามแสนกว่า
แล้วในเฟซบุ๊กในเพจคนตามเท่าไหร่คะ

น่าจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นหนูเชียร์ลิเวอร์พูลอะค่ะ

ใช่ค่ะคนก็เลยแบบเข้ามาตามอะไรอย่างนี้

ปกตินี้จะช้อปปิ้งในออนไลน์ค่ะ

อยู่ห้องนี้ก็สามารถช้อปปิ้งได้แบบวันหนึ่งเป็นหมื่นเลยค่ะพี่เป๊ก

ถ้าสามารถตอบได้ติดกันแปดข้อก็รับไปเลยค่ะ

แต่ละข้อมีเงินรางวัลตามลำดับขั้นค่ะ
พี่มีตัวช่วยพิเศษให้บอกได้เลยค่ะว่า
เขาคนนี้ก็ชอบฟุตบอลเหมือนกันค่ะ

เกมของเขาให้ดีและให้เขาคว้าเงินแสนไปให้ได้
เพราะฉะนั้นเราเข้าสู่เกมการแข่งขันกันเลยกันแล้วกันนะคะ

จะถามคุณว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกคึกคักอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
เอง

ตัวเองอะ

ตัวเองเหรอบ้า ทำไม

อะ หายากอะ บ้า ตัวเองก็
เนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองหันหน้าหรือหันหลังคุยกับเขาเลยอะ
หามานานแล้วผู้หญิงแบบนี้
ตัวเองอะ

สุดยอดเลยครับบอกเติมคุณชาคิดคร
บ ตัวเองก็บ้า เฮ้ย

เหมือนกับจะคบกัน

เปลี่ยนหน้าไม่เคยซ้ำ

วันละคนละคนบางวันสองคน

อยากจะผ่าสมองดูเหลือเกิน

เจ้าชู้กันไปถึงไหนวะ

ฮะ

เออไม่ซ้ำหน้าเลยอะ
เมื่อเย็นวานนี้ตอนเช้าก็

โอ้ย นั่นเจอ

ถ้าเธอขนาดนี้ฉัน
ไม่เอาเวลาไปเรียนหนังสือหนังหา

จะทำเลเวลเหรอ เออ

เขาขอซื้ออุปกรณ์จัดบอร์ดหน่อยได้เปล่าตัวเองมีเปล่า

ไปนี่แต่งชุดนักศึกษาแต่งหน้าเข้มขนาดนี้นี่

ขนาดเบาหวานกับความดันยังเป็นสองอย่างได้เลย เออเฮ้ยพี่มึงรู้ได้ยังไงวะเนี่ย เอางี้
ซื้อของจัดบอร์ด รีบขายให้มันสิ ใช่ค่ะ

เออมามามาของน้านี่

นี่นี่คือดอกไม้กระดาษ

อ่าไปจัดบ่อให้สวยงามเลยอ่า

ส้ม เออ จะฆ่ามึง อันนี้ถูกผมถูกกว่า ของผมถูกกว่าเออ เฮ้ยอันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกสุดแล้ว แล้วสามแบบเนี้ยอันไหนถูกที่สุด
อุปกรณ์จัดบอร์ดคือคำถามข้อแรกของคุณลินลา
เธอจะตอบได้หรือโดนแกงป่วนหลอกล่อ
ต้องรอชมกันต่อสัปดาห์หน้า
แต่ตอนนี้ที่ไม่ต้องรอคือคำถามในช่วงป่วนท้าด่วน
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านฟูจิเจแปนิสเรสโตรอง
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ชุดข้าวกล้องสุขภาพกับปลาแซลมอนย่างเกลือ
ชุดสเต็กปลาแซลมอน
ชุดปลาแซลมอนย่างซีอิ๊ว
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

เรียกแขกเรียกลูกค้าเข้าร้าน

น้องขอบคุณมากครับนะ

ฮ่าฮ่าเลย นั่งเลยดนตรีมา

อ้าวอ้าว

โอ้โห หลังแทบหักกูเริ่มสงสัยแล้ว